กระดานที่เขานั่งมันพังนะ

น้อยเขาก็แบบมองลอดของร่องของมา
เขาก็เห็นคนว่ายน้ำท่านี้แต่ไม่มีหัว
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับ

เราจะมาติดตามฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญนักเล่าเรื่องผีชื่อดังจากโซเชียล
ซึ่งเขาคนนี้ฮะหลายคนได้ยินเสียงเขา
หลายคนเคยได้ฟังเรื่องของเขาต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน
ส่วนเขาจะเป็นใครไปพบกับเขากันเลยครับ
หลายคนรู้จักเขาเป็นอย่างดี
เจ้าของเรื่องค่ายลูกเสือที่แบบ

สวัสดีครับสวัสดีครับผ ม ครับผม ครับ บ่อยมากครับพี่ แจ็ค อ่า นะฮะน้องหมี เราเจอกันบ่อย แต่ เราไม่ค่อยได้มีโอกาสนั่งคุยเรื่อง ผีๆกันแบบนี้แบบจริงๆจัง น้อยมาก ถูก ต้องใช่ครับ ใช่ครับส่วนมากก็จะเจอตามงานตามอะไรอย่างนี้ มากกว่าครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้
เป็นเรื่องที่มีชื่อว่า บ้านเช่าหลัง
เก่าครับ เริ่มต้นเลยนะพี่แจ๊คคุณพ่อผมเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ระยองก่อน ช่วงนั้นก็คุณพ่อผมอายุประมาณยี่สิบต้นๆ
ก็ได้ชักชวน น้องญาติญาติเนี่ยเข้ามาอยู่เมืองระยอง เพราะในสมัยนั้นเนี่ยระยองเนี่ยถือว่าทำการประมงดี
คุณอาของผมเนี่ยเอาน้องชายของพ่อคนเล็กสุดเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ระยอง
แล้วก็หาบ้านเช่าอยู่หางานทำอยู่ตอนนั้นก็ได้งานอาชีพพาหมึก
พามือก็คือการจับหมึกสดทะเลเนี่ยช่วงตีสามตีสี่เนี่ยก็จะมีประมงเนี่ยเอาหมึกเอาของทะเลมา
แล้วอาน้อยเนี่ยก็จะไปรับมา มาพาไส้ล้างให้ดีแล้วเอาไปตาก แล้วก็ไปส่งต่ออีกทอดหนึ่ง
เพราะว่าช่วงนั้นปลามันชุก แล้วก็เรือเนี่ยจะเข้าท่าเทียบเรือในช่วงเวลานั้น
ปรากฏว่าในยุคนั้นค่าเช่าเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน

เคยเห็นหมู่บ้านที่มันอยู่กลางทะเลไหม

ก็ตามราคาณยุคนั้นสมัยนั้น
บ้านเช่าเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมดห้าหลังด้วยกัน

ก็คือแรงงานต่างด้าวเช่าไปหมดเลย

ลดให้อีกห้าสิบเลยเป็นร้อยหนึ่งต่อเดือน

ค่าเช่าปกติ๑๕๐บาทครับผม

น้อยก็เลยถามว่าทำไมถึงบอกคำนี้
ปรากฏว่าหน้าบ้านของอาน้อยเนี่ย

มันมีบันไดลงทะเล

มันชอบมีศพมาลอยตรงนี้

ถูกต้องครับแล้วเขาก็จะเอาศพขึ้นนะจุดนี้

แต่ถ้าอารมณ์คนไม่มีตัวเลือกหลังชน

ผีหัวขาดแต่ยุคนั้นเขาจะเรียกว่าผีหัวด้วน

ก็มาอยู่มาอยู่คนเดียวเลยเป็นชายโสดใช่ไหมครับ

แล้วก็จะมีบันไดลงไปทะเล
อยู่ไปสองสามเดือนพี่แจ๊คไม่เคยเจออะไรเลย

วันนั้นเนี่ยช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งตีสอง

อืม อืมอย่างเงี้ย

เจอยายเขียวนั่งพาหมึก

เมื่อกี้ฉันเห็นยายเขียวว่านั่งอยู่หน้าบ้าน

ฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้ตลอดก็ถามคนอื่นก็ได้
แล้วเขาก็ถามคนอื่นว่าเออ

ซึ่งลักษณะท่าทางคือมันใช่หมดเพียงต่างกันแค่ว่า
อากับกิริยาแล้วก็ชุดที่สวมใส่เท่านั้นเอง

พี่แจ๊คหลังจากนั้นมาประมาณสักเกือบเกือบเกือบเกือบ

ช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่งตีสอง

วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีหมึกเข้ามาเยอะ

ช่วยกันผ่าช่วยกันเอาลอกไส้หมึกออก

ปรากฏว่าทุกคนเนี่ยออกไปเอาเคียงหมึก
แล้วกลับมาอีกทีไม่เจอยายเขียวแล้ว

เขานั่งพาหมึกแล้วอยู่ดีอยู่ดี
กระดานที่เขานั่งมันพังฮะ

ตรงพื้นเนี่ยฮะมันมันผูกพัง

ทำให้ยายเขียวเนี่ยตกลงไปในน้ำฮะ

ยายเขียวตกลงไปจากสะพานที่นั่งอยู่ตรงนั้น

ลักษณะก็คือช่วงจังหวะที่ล่วงไปพี่

อาจจะแรงกระแทกหรืออาจจะสลบไปแล้วพอดีอยู่ในน้ำ

ก็เอาศพมาขึ้นมาทำบำเพ็ญกุศลตามศาสนา

จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง

โดยแฟนเนี่ยไม่รับรู้เรื่องนี้เลยนะพี่ว่า
เคยมีคนชื่อเขียวเนี่ยตายอยู่ตรงนี้
ตายตายอยู่ตรงสะพานปลาแล้วเป็นเพื่อนของพี่น้อย
วันหนึ่งครับอาน้อยเขาก็เลยถามแฟนว่า
เธอว่างงานไปช่วยฉันทำปลาหมึกที่สะพานปลาดีไหม
แฟนอาน้อยก็โอเคฉันไปก็ได้พี่ไม่เป็นไร

ทุกวันเนี่ยอาน้อยเนี่ยจะออกไปก่อน

ตามไปเก็บงานก็มีวันหนึ่ง
แฟนของอาน้อยเนี่ยก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว
เปิดประตูมาจะไปสะพานปลา
เจออาน้อยนั่งอยู่ตรงไม้หินอ่อนใส่ชุดสีดำพี่
นั่งก้มหน้าแบบนี้เป็นท่าเดียวกันเลย
แฟนของน้าน้อยก็เลยอ้าวพี่
ชุดสีดำอะครับ ก็นั่งหันหลังก้มหน้าอย่างเงี้ยให้ครับ

พี่พี่เป็นอะไรป่ะ งั้นงั้น

กลัวแล้วว่ามันมันยังไงวะ

คือจำได้ว่ายังไงก็ผัวตัวเอง ก็ผัวตัวเองเห็นแค่ข้างหลังก็รู้แล้ว
เขาก็เลยสงสัยเขามีปัญหากับคนที่ทำงานหรือเปล่า
ปรากฏว่าแฟนอาน้อยก็ไปถึงสะพานปลา
ก็เจออาน้อยเข็นเข่งหมึกอยู่
พี่มาตรงนี้นานหรือยัง
ก็บอกมานานแล้วทำไมมีอะไรเธอเป็นอะไรป่ะเนี่ยดูหน้าตาตื่น
หนูว่าหนูเห็นพี่นั่งอยู่หน้าบ้านเมื่อกี้
แล้วชุดที่ใส่ก็เป็นชุดสีดำด้วย
อาน้อยนี่แบบ นึกถึงยายเขียว
ผมว่าจังหวะนั้นยังเป็นใครใครก็ช็อก
ก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่อาน้อยเจอยายเขียวเนี่ย
ไม่เพียงกี่เดือนยายเขียวก็ตกน้ำตาย
อาน้อยก็เริ่มแบบเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันพี่แจ๊ค
อาน้อยก็เดี๋ยวโดนรถชนบ้าง
อยู่ดีก็เดินตกสะพานบ้าง
ทะเลาะกับเพื่อนบ้างโดนลุมทำร้ายบ้างอย่างนี้
คือดวงไม่ดีเลย จนกระทั่งอาน้อยแบบเริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้ว
ก็ไปหาพระ พระก็ทักว่าโยมช่วงนี้ดวงตกนะ

ทางที่ดีเนี่ยทำบุญเยอะ
หรือจะอาจจะมีข้อตกลงระหว่างคนเป็นกับคนตายอะไรอย่างนี้

อาน้อยเขาก็กลับมาเขาก็ทำบุญเต็มที่เลยฮะ

ก็เริ่มฝันถึงยายเขียวว่ามาโบกมือบ๊ายบายให้อะไรอย่างนี้
จนกระทั่งตัวหลักออกมาครับพี่แจ๊ค
มีวันหนึ่งเขานอนกับแฟนเขา
อยู่เนี่ยได้ยินเสียงคนกระโดดน้ำ

คราวนี้ ตู้มเอาอีกแล้ว ไอ้เด็กเขมรข้างบ้านหรือเด็กต่างด้าวข้างบ้านหรือเปล่า
ทีนี้เขาก็กลับมานอนพี่แจ๊คด้วยความที่ว่าบ้านอะ
มันเป็นบ้านไม้ใช่ไหม มันก็จะมีร่องของไม้
เขาก็แอบดูว่าใครมากระโดดน้ำ
ปรากฏว่าพอได้ยินเสียงตู้มอะอาน้อยเขาก็แบบมอง
มองตามลอดช่องนะครับแบบมองตามลอดของร่องของไม้
เขาก็เห็นคนว่ายน้ำท่านี้พี่แจ๊ค กำลังตีกันเชียง
กำลังตีกันเชียงเลยแต่ไม่มีหัวครับ
มันมืดหรือเปล่าเขาก็พยายามดูครับ
ทำไมไอ้คนนี้มันมันไม่มีหัวหรือมันยังไงวะ
เขาก็พยายามไล่ตามช่องไปนะครับว่าใครว่าอยู่ตรงนี้
ปรากฏว่าไอ้คนนี้มันดำลงไปฮะ อืม
แล้วก็ไม่ขึ้นมาอีกเลย หายไปเลยแล้วอาน้อยก็มาเล่า
เล่าให้แฟนฟังแล้วแฟนเขาก็พอได้ยินเรื่องนี้
เขาก็ไม่อยู่เลย ก็ย้ายออกไปเลยแต่อาน้อยก็ยังอยู่
ทีนี้อาน้อยเริ่มกลัวก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีวะ
ก็ไปก็ไปถามถามแม่ก็เอาแม่มาอยู่ด้วยนะตอนนั้น
ถามว่าเนี่ยแม่ฉันเจอผีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย
แก้ไขยังไงดีแม่ของอาน้อยเขาบอกว่าโอ้ยจะไปยากอะไรอะ
ก็เส้นให้เขาสิ เออเส้นไหว้เขาสิว่าเอออย่ามาลองนะ
เดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่ให้นั่นก็ว่ากันไปหากระทงมาอะไรก็ได้
น้อยเขาทำตามเขาก็เอาพวกกระทงพวกอะไรอย่างนี้
มาวางไว้หน้าบ้าน ดึกคืนหนึ่งระหว่างที่อาน้อยนอนกับคุณแม่
นอนนอนกับคุณแม่ได้ยินเสียงคนมันเหมือนกับแบบหยิบของในกระทงนะก็
งอกแงกกุ๊กกิ๊กกิ้งกั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊ะ
หมาหรือเปล่าวะ กำลังจะออกไปไล่หมา อ่า อ่า
แต่พล็อตเดิมเลยฮะร่องของไม้อะ อ่า
เขาดูก่อนว่าเป็นหมาหรือเป็นอะไรเขาก็มอง
พี่แจ๊คมันเป็นคนคนหนึ่ง
กำลังหยิบของในกระทง

คนทั้งห้องแถวนี่ตื่นกันแบบวุดวือมาก

ดูเอ้ยเป็นอะไรอะน้อยเป็นอะไรกันเมื่อกี้เจอผีหัวด้วน
เท่านั้นเลยฮะย้ายกันออกหมดเลย
แต่ด้วยความที่ว่าอาน้อยเนี่ยยังไม่มีที่พัก
ยังไม่มีที่พักใหม่ก็เลยต้องทนอยู่อีกหนึ่งหรือสองหรือสามคืนประมาณนี้
ช่วงระยะเวลาที่กำลังหาบ้านใหม่ เขาก็เอาแม่เขามานอน
อันนี้คือผมไม่รู้ว่ามันจะน่ากลัวหรือมันจะหรือมันจะยังไงดี
เขาก็นอนกับคุณแม่เขาคุณแม่ของอาน้อยก็คือคุณย่าผม
เขาก็เกียงกันไปปิดไฟมึงเอาไปปิดสิไอ้น้อย
แม่แล้วไม่ปิดแต่ผมกลัวไม่เอาก็คือเถียงกันเถียงกันอยู่นะนะว่าใครจะขึ้นไปปิดไฟ
แป๊บเดียวพี่แจ๊คมันมีมือยื่นมาปิดให้
แป๊ก เฮ้ย โอ้วิ่งกันออกมาเลยฮะคือ

นี่ก็คือเรื่องของบ้านเช่าหลังเก่าที่อาน้อยเล่าให้ผมฟัง
และอาน้อยได้ไปหาที่มาที่ไปของผีหัวด้วนตนนี้ไหม
คืออย่างนี้ครับพี่แจ๊คคืออันนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรหรืออะไรกับใครนะครับ

เป็นเรื่องเล่าคืออย่างนี้ฮะแรงงานต่างด้าวเนี่ย
เวลาเขามาทำงานบ้านเราเนี่ยเวลาเขาทะเลาะกันเองหรืออะไรกันเองเนี่ย
แล้วเวลาออกเรือไปไกลเนี่ยขอโทษนะครับถีบตกน้ำตายก็ไม่มีใครรู้แล้ว
แล้วแปลกพี่แจ๊คศพทุกศพมันจะลอยมาติดอยู่ตรงนี้ประจำเลย
แล้วก็เอาขึ้นตรงนี้ประจำเลยจนมันมีศพศพหนึ่งที่มันไม่มีหัว
เขาก็เอาขึ้นมาตรงเนี้ยตรงขึ้นขึ้นตรงจุดที่เป็นหน้าบ้านของน้าน้อยเนี่ยแหละ
แล้วตั้งแต่นั้นมาทำบุญก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วไอ้ผีหัวด้วนนี้ก็ยังไม่ไปสักที
ความคิดเห็นส่วนตัวพี่นะ พี่คิดว่าเขาอยู่ตรงนั้นเหมือนกับเขารอ ให้อวัยวะเขาครบอะ
เออจริงพี่แจ๊คเพราะว่าอาน้อยใช่ครับอาน้อยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ศพเขาขึ้นมาติดอะ ตรงนั้นน่ะคือเขาไม่ไม่ไม่มีหัวนะ
นั่นไง เหมือนเขาไปไหนไม่ได้เพราะว่าอวัยวะเขายังไม่ครบ
ซึ่งถ้ามันเกิดคดีอย่างนั้นขึ้นจริงบนเรือหรือว่ากลางทะเล คนที่ทำเอาหัวไปไหน
หัวทิ้งทะเลไว้อีกอันนึงแล้วมันลอยไปไหนหรือมันอาจจะจมหรือมันอาจจะศูนย์สลายไปแล้ว
แต่วิญญาณของเรามองเรื่องของวิญญาณไปเลยนะวิญญาณของผีตนนี้ยังไม่ไปไหน
ก็ยังอยู่ตรงนั้นเพราะอาจจะรอแล้วก็ไอ้เรื่องของท่าน้ำที่มันมีการศพลอยมาติด
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เฉพาะทะเลนะ น้ำจืดแม่น้ำบางที่เคยได้ยินไหมวัดบางวัดอะ
อ่าใช่ใช่ ครับ มัก จะมีศพลอยมาติดไม่ว่าจะเป็นตายมาจากไหนก็แล้วแต่ผ่านมากี่คุ้งน้ำอะ
แต่ศพต้องมาติดที่วัดนี้ติดที่วัดนี้ที่บันไดเนี้ยเขาจะคิดว่าเป็นทางผีผ่าน
แล้วก็ทางที่เขาเอาศพขึ้นมาครับเขาจะเชื่อกันว่าตรงนั้นไม่ควรที่ไปปลูกบ้านหรือว่าไปปลูกสิ่งปลูกสร้าง
วิญญาณเขายังอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนตรงบ้านเช่าหลังเก่านี่แหละ
คือเหมือนกับว่าตรงนั้นมันก็เป็นบันไดทางลงในทะเล เขาก็ยังคงติดอยู่นะจุดนั้น
พอเอาเขาขึ้นมาจากตรงนั้นแต่หัวเขาไม่ได้มาด้วยนะ
ผมเชื่อว่าถ้ามีคนไปเช่าต่อบางคนถ้าดวงไม่ได้จูนกันติดไม่ได้เจอ

ต้องเอาละฮะวันนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณน้องหมีเพื่อนผีมาก

ของไทยรัฐทุกช่องทาง

ที่เรามีนั่งเขาเรียกว่าเป็นการมีนัดนั่งล้อมวง

เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า